คุณผู้ชมคะมาดูที่กรุงเทพมหานครนี่เลยค่ะกลัวเป็นปากชาวบ้าน
กลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านลูกสาววัยยี่สิบแปดปีเลิกกับสามี
แต่พ่อแท้ไม่อยากให้เลิกอยากให้กลับไปคืนดี
ทำยังไงรู้ไหมคะล่ามโซ่ขังไว้ในห้อง
แล้วก็ล็อกกุญแจที่เท้าห่วงโซ่ไว้แบบนี้ค่ะเพราะว่าเพียงแค่ไม่อยากให้เลิก
อยากให้กลับไปคืนดีกันกับสามีนี่คือห้องเช่า เป็นเป็นห่วงชาวบ้านมากกว่าลูกตัวเองเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ กลัวชาวบ้านเขาใช่กลัวชาวบ้านเขาพูดให้ว่าไม่อยากให้ชาวบ้านพูด
ลูกสาวแต่งงานไปก็เลิกลากับสามีอะไรแบบนี้เพจสายไหมต้องรอด
ได้รับการร้องเรียนนี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูข้อเท้าเธอดีๆนะคะ
มีโซ่ขนาดใหญ่คล้องไว้แบบนี้แล้วก็ล็อกกุญแจเธอสวมเสื้อสวมผ้าถุง อยู่เลยอะ
นั่งอยู่ในห้องเช่าแบบนี้ แล้วโดนนี่ค่ะล่ามโซ่ไว้แบบนี้
ขออนุญาตเบลอนิดนึงข้อเท้าของเธอนั่นคือโซ่ที่คล้องไว้จากพ่อแท้ๆ
พ่อแท้ๆนะคะเป็นคนทำทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดเข้าไปตรวจสอบโดยคุณเอกภพนะคะ
ลงพื้นที่ไปในพื้นที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะเขตหนองจอก
ปรากฏว่า พลเมืองดีร้องเรียนไปนางสาวเอนามสมมุติวัยยี่สิบแปดปีคนนี้ค่ะ
เธอถูกพ่อแท้ๆเนี่ยล่ามโซ่เอาไว้แบบนี้ในสภาพอิดโรยใบหน้าเขียวช้ำปากแตกด้วย
มีแผลที่ปากเธอด้วยนะคะริมฝีปากส่วนข้อเท้าเนี่ยก็ถูกโซ่ขนาดใหญ่ล่ามไว้นานหลายวันแล้วนะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ เธอบอกว่าคนเป็นพ่อแท้ๆเนี่ยไม่ต้องการให้เธอไปมีแฟนใหม่ อืม
เพราะว่าเมื่อหกเดือนก่อนเธอขอแยกทางกับสามีคนเดิมสามีคนเดิมของเธอเนี่ย
บกันมาเก้าปีมีลูกด้วยกันสองคนตลอดเวลาที่คบกันคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ
เธอกับสามีคนเดิมเนี่ยเธอโดนสามีด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายต่อหน้าคนอื่น
โดนนอกใจในขณะที่ท้องลูกคนเล็ก โอ้โห แล้วก็แถมสามียังไปแอบมีอะไรกับเพื่อนด้วย ครับ
เธอเล่าให้ฟังเพื่อนของเธอเธอเลยตัดสินใจรับไม่ได้ค่ะ
ขอเลิกทางกับสามีเลยแต่คนเป็นพ่อไม่ยอม
หัวโบราณบอกเธอว่าเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยแต่งงานก็ต้องอดทนนะ
เลิกลากันไปแบบนี้เดี๋ยวถูกชาวบ้านชาวช่องเขานินทาเอา
ไม่อยากให้เลิกให้กลับไปคืนดีกับสามีเถอะ
แต่เธอบอกทนไม่ไหวแล้วอะพ่อ สุดท้ายพ่อไม่ยอมค่ะก็ต้องล่ามโซ่ไว้แบบนี้นะคะ
ภายหลังจากที่ขอหย่าไปตอนนี้สามีก็ยังไม่ยอมมาเซ็นใบหย่านะคะแล้วเธอก็ขอแยกกันอยู่แบบนี้
สามีเคยมาง้อและเคยมาง้อขอคืนดีกลับมาคืนดีกันได้ไหมมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
แต่เธอก็ปฏิเสธยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ขอกลับไปคืนดีเจ็บจนช้ำแล้วว่า
หลังจากนั้นนะคะเธอก็โดนพ่อเธอเนี่ยทำร้ายแบบนี้หลายครั้ง
สามีก็ต้องเลิกเพราะว่าสามีเจ้าชู้ไปมีผู้หญิงคนอื่นมีอะไรกับเพื่อนตัวเอง
ในขณะที่เธอตั้งคันส่วนพ่อเองก็ไม่อยากให้เลิกกับสามี
เพราะว่ากลัวชาวบ้านนินทาพ่อก็ทำร้ายสามีทำร้ายจิตใจ
พ่อก็ทำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดก็เข้าไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะเร่งให้การช่วยเหลือและที่สำคัญเรื่องแบบนี้
ต้องบอกว่าให้เป็นการตัดสินใจของผู้หญิงอะคือลูกสาวอะ
ให้เป็นการตัดสินใจของเขาเองส่วนเรื่องปัญหาภายในครอบครัว
ก็หวังว่าจะมีการพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันไป
เห็นใจทุกฝ่ายนะคะ ครับเอาอย่างนี้ละกัน
เราตามต่อให้ล่าสุดเหมือนกับว่าข้อมูลมัน
กลับตลปัดเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะมีรายงานล่าสุดมาว่า
จริงแล้วเนี่ยน้องผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้
เขาเต็มใจให้พ่อเขาล่ามโซ่ตัวเองเพราะเขามีการตกลงกับพ่อเอาไว้
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนหนีพ่อออกไปอยู่กับแฟนใหม่
แล้วสุดท้ายต้องกลับมาหาพ่อแล้วก็เหมือนเข้าใจว่าเออ
สิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ดีที่หนีไปอยู่กับผู้ชายมันผิด
ก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านหาพ่อและตกลงว่าให้พ่อล่ามโซ่หนูแล้วกัน
นะฮะก็เลยเป็นเรื่องที่แบบเหมือนข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนอ
อันนี้ฟังจากที่คุณพ่อเขานะฮะก็เลยกลับมาสุดท้ายล่าสุด
คุณพ่อปลดโซ่ออกจากข้อเท้าของลูกสาวเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เคลียร์ปรับความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยเอาเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ
ตัวเธอเองยอมให้พ่อล่ามโซ่เพราะก่อนหน้านี้หนีออกไปอยู่กับแฟนใหม่เอง
นะฮะก็เลยเป็นประการรัชนีคุณผู้ชม
พ่อลูกเคลียร์กันตกลงและทำความเข้าใจกันซะนะครับ